กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เกิดโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่
เมื่อรถสิบล้อกับรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อบรรทุกแก๊ปไฟฟ้าไว้ในลังไม้น้ำหนักกว่า ยี่สิบ ตัน
มีรถตำรวจทางหลวงนำหน้าออกเดินทางจากจังหวัดภูเก็ตมุ่งหน้าไปจังหวัดสระบุรี
เพื่อนำแก๊ปไฟฟ้าไปใช้ในการระเบิดหินขณะมาถึงทางโค้งสามแยกตลาดทุ่งมะพร้าว
หน้าสถานีอนามัยทุ่งมะพร้าวอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา
รถบรรทุกเสียหลักพลิกคว่ำทำให้แก๊ปไฟฟ้าตกกระจายเกลื่อนเต็มถนน
และบริเวณสองข้างทาง ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต่างกรูกันเข้าไปเก็บแก๊ปไฟฟ้า
โดยไม่สนใจคำห้ามปรามของตำรวจว่าอาจเกิดการระเบิดได้
รวมทั้งทำให้การจราจรบริเวณนั้นติดขัดอย่างหนักมีรถบขสเส้นทางกรุงเทพภูเก็ต
ผู้โดยสารอยู่เต็มคันรถสองแถว สี่ถึงห้า คันและรถจักรยานยนต์อีกไม่ต่ำกว่าห้าสิบคัน
จอดรอการเคลื่อนย้ายรถบรรทุกที่พลิกคว่ำออกยิ่งทำให้เหตุการณ์ชุนละมุนมากขึ้น
เวลาผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงมีไทยมุงจำนวนหนึ่งนำเหล็กไปงัดตู้คอนเทนเนอร์
ที่บรรจุแก๊ปไฟฟ้าจู่เกิดการระเบิดดังสนั่นสั่นไหว
รัศมีทำลายประมาณหนึ่งกิโลเมตรอาคารโดยรอบพังยับเยิน
รวมทั้งโรงเรียนทุ่งมะพร้าวบ้านเรือนสถานีอนามัยและศาลาอเนกประสงค์
โดนแรงระเบิดทำให้ถนนเป็นหลุมยักษ์ลึกถึงสี่เมตร ไม่เพียงเท่านั้น
แรงระเบิดยังทำให้ไทยมุงเสียชีวิตทันทีหกสิบศพสภาพศพแหลกเหลว
ส่วนรถบขศที่จอดติดอยู่พังยับเยินผู้โดยสารเสียชีวิตคารถจำนวนมาก
นอกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บสาหัสและไปเสียชีวิตในเวลาต่อมาอีกหลายราย
รวมผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้กว่า สองร้อย ศพ ราบพนาศูนย์ไม่ต่างจากทุ่งสังหาร
หลังเกิดเหตุการณ์ตำรวจภูทรท้ายเหมืองพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิต่าง
รวมทั้งตำรวจตระเวนชายแดนจังหวัดนครศรีธรรมราชมาช่วยเก็บกู้ซากรถ
เนื่องจากเกรงจะเกิดการระเบิดขึ้นมาอีกครั้ง
ส่วนเจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งเร่งควบคุมเพลิงที่ลุกไหม้อาคารรอบที่เกิดเหตุ
จากการสอบสวนคาดว่าสาเหตุของการระเบิด
มาจากการเสียดสีที่ไทยมุงกลุ่มหนึ่ง
เนื่องจากท่อแก๊ปไฟฟ้ามีคุณสมบัติจุดระเบิดง่าย
เพียงมีแรงกระทบหรือประกายไฟจากบุหรี่ก็สามารถทำให้ระเบิดขึ้นได้
อุบัติเหตุครั้งนั้นจึงกลายเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่สุด
มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดและเป็นอุทาหรณ์อย่างดีสำหรับไทยมุง